ด้านหลังของเราครับทานใจไทยรัฐพร้อมช่วยภัยน้ำท่วมนะฮะ
ค่ะ ตอนนี้คือไม่ใช่แค่ไทยรัฐแล้วคนไทยทั้งประเทศต้องช่วยกันแล้วครับ
ตอนนี้พี่อุ๋ยภาคภูมิเนี่ยไม่ได้มาจัดรายการที่นี่เพราะเจ้าตัวนั้นลงพื้นที่ไปอุบลราชธานี
หนึ่งในจังหวัดที่เจอกับปัญหาน้ำท่วมหนักและนานและอาจจะยาวเป็นเดือนด้วยนะครับ
พี่อุ๋ยไปในพื้นที่เนี่ยเกือบจะสิบสองชั่วโมงแล้วพี่อุ๋ยบอกเลยโอ้โห
นี่ขนาดเพิ่งมายังเห็นความเดือดร้อนขนาดนี้แล้วชาวบ้านอยู่แบบนี้
อยู่กับน้ำมานานเป็นสัปดาห์ครับบรรยากาศล่าสุดครับ
ศูนย์พักพิงชั่วคราวคนที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมที่วารินชำราบ
ติดตามพร้อมกันกับพี่อุ๋ยภาคภูมิรายงานสดจากพื้นที่นะครับ

คุณพีรวัตรครับทุกผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุบลรัชธานีนะครับ
วันนี้มาตลอดทั้งวันนะฮะมาจัดรายการเปิดปากกับภาคภูมิเมื่อบ่ายสามครึ่งด้วยนะครับ
แล้วก็ลงพื้นที่ทั้งวันตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์อพยพของชาววารินชำราบ
สวัสดีพี่ลุงป้านะอาคุณยายทุกท่านเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับบอกไว้หน่อยนะครับว่าศูนย์อพยพตรงนี้เนี่ย
เพราะว่าชาวบ้านเขาอยู่ที่บ้านไม่ได้แล้วน้ำมันท่วมสูงมาก
บางคนเนี่ยมิดหลังคานะฮะแล้วก็มาอยู่กันตรงนี้นี่ฮะ
มีเต็นต์มีผ้าใบอากาศวันนี้ก็ หนาวแล้วอากาศเย็นแล้วที่อุบลนะฮะ
อากาศยี่สิบองศานะครับแต่มีลมมีฝนเข้ามาด้วยนะฮะ
พายุที่ว่าจะมาทางดีเปรชั่นเนี่ยตอนนี้เริ่มเข้ามาแล้ว
คุยกับชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้กันหน่อยกันแล้วกันนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยว่า
ความเดือดร้อนณขณะนี้ของชาวอุบลเนี่ย
เป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตคุยด้วยหน่อยนะฮะ
เอาใครก่อนเอาน้องก่อนเป็นยังไงบ้างฮะมาอยู่ที่นี่
ลำบากค่ะลำบากมากเลย เอ่อ ห้องน้ำก็ไม่มีที่น้ำน้ำอาบก็ต้องรอเทศบาลเข้ามาอีก
ใช่เวลาจะเข้าห้องน้ำคนแก่ก็ไปไม่ได้
ใช่ต้องขึ้นรถไปเข้าปั๊มอย่างเดียวใช่ค่ะ
มามาอยู่กันกี่กี่ตำบลกี่ครอบครัวอะไร
ที่ศูนย์อพยพตรงนี้มาอยู่กันนานหรือยังฮะ ยี่สิบกว่าวันแล้วครับ ยี่สิบกว่าวัน เกือบเดือนแล้วนะ แล้วคาดว่าต้องต้องอยู่ไปอีกนานเท่าไหร่
สงสัยจะได้ปีใหม่ที่นี่แหละ เฮ้ย ปีใหม่เลยเหรอ ผมคุยกับ
กับเจ้าหน้าที่จากการคาดการณ์เขาบอกน่าจะอีกสักเดือนนึง
นี่พี่บอกจะไปปีใหม่เลยเหรอ มาอีกปีใหม่แน่ครับไม่อยู่ครับ
ลอยกระทงพอไหมลอยกระทงเอาตรงนี้นะครับ คือตรงนี้น้ำก็มา
นะฮะตรงนั้นนั่นคือทางที่จะไปวารินชำลาบแต่ว่าน้ำเนี่ย
ปริ่มขึ้นมาเยอะกว่าเมื่อตอนเย็นที่ผมมามาตรงนี้อีกนะฮะอะไรนะ
ถนนตัดขาดไปแล้ว ผ่านไม่ได้ ใช่ ใช้เรือสัญจร ทุกคนเนี่ย
คือบ้านเนี่ยถูกท่วมหมดแล้ว ใครท่วมหนักสุดเห็นบอกมีมิด
หลังคาก็มี มีหลังคาแล้วค่ะสองหลังเลย หน้าสันเขื่อนค่ะ บ้านอยู่ไหน
หน้าสรรเขื่อน ใต้สะพานตรงเนี้ยค่ะ ค่ะ มิดหลังคาเลยเหรอ น้ำน้ำเข้ามาตอนไหนอะไรยังไง
เข้ามาแบบบ้านหนูมีเครื่องปั๊มน้ำอยู่แต่ก็คือมันมีวันที่ไฟดับ
กระทันหันก็น้ำก็ซัดเข้ามาเลยค่ะ ก็เนี่ยฮะมีมีป่าแดงมาคอยช่วยอยู่ใช่ไหมครับ
แดงป้าแดงในส่วนของสภากาชาติของจังหวัดใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
ของจังหวัดอุบลราชธานีครับเหล่ากาชาดนะครับแต่ว่าในการที่รับส่งสัญจรนะครับ
กับพี่น้องประชาชนเนี่ยก็คือได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด
น้องน้องเนี่ยทีมงานเขาเข้มแข็งมากครับก็คือเราเราจะจะประเมินกันแต่ละวันไปว่า
วันนี้จะมีประชาชนเดินทางเยอะไหมถ้าเดินทางเยอะก็จะขอทางไปท่านท่านนายกนะครับ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านการกันตินันนะครับ ท่านก็จะ เอาเรือนะครับ
แล้วก็ส่งบุคลากรมานะครับมาช่วยนะครับแล้วก็มันจะมีเรือของปพมีเรือของอ่า
ทหารพัฒนาชาติไทยนะครับแล้วก็มีเรือของตำรวจต่อชะดอ
อย่างที่วันที่เราเห็นกันวันนี้ แล้วก็เรือกาชาติ ครับ
นะครับแล้วก็มีเรือของอ่า คือเราต้องมาคอยช่วยชาวบ้านในการเข้าออกพื้นที่
เพราะบางคนเขาก็ยังต้องไปทำงานอยู่บางคนก็ต้องไปเรียนหนังสือใช่ไหม
ต้องมาทำธุระอะไรต่างนานาไม่สามารถที่จะจะหยุดงานหรือว่าหยุด
สิ่งต่างต่างที่จะต้องทำในชีวิตประจำวันอยู่ได้ใช่ใช่ครับ
ถูกต้องครับและที่ที่พี่มาทำนี่ก็คือเป็นจิตอาสาคือมา
ความสะดวกในการขึ้นลงแล้วตรงเนี้ยมันจะมีคนที่ฟอกไตนะครับ
จากวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เนี่ยมันจะมีคนพอกฟอกไตที่
ข้ามมาจากฝั่งวารินก็ไปฟอกไตที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับ
แล้วก็ร่มเก้าแล้วก็โรงพยาบาล ต้องมาโรงพยาบาล ก็ก็ต้องมาโรงพยาบาล อ่า
นี่คุณเคเยาวราชสวัสดีฮะนี่มาช่วยอยู่หลายวันแล้วเหมือนกัน
นะฮะก็มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามครับ
ประสานกับพี่แดงแล้วก็น้อง ก็ น้องแล้วก็ ทางพี่ ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับร่วมมือร่วมใจกันครับ
มีพี่ทหารด้วยอ่าเดี๋ยวผมขอคุยกับคุณยายหน่อย

เจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่ะ แล้วบ้านเป็นยังไงบ้าง
บ้านก็มิดราคาเหมือนกัน อยู่ไม่ไหว ตั้งแต่ยี่สิบสองเลย
ยี่สิบสองก็น้ำท่วมมาเรื่อยก็อยู่ไม่ได้
ก็ต้องเพ่นขึ้นมาอยู่กับพวกน้องลูกหลานที่นี่นะคะแย่เลย
ความเดือดร้อนที่สุดในขณะนี้เนี่ยที่ผมฟังแล้วคุยกันมาเนี่ย
เห็นบอกว่าเรื่องห้องน้ำใช่ไหม ห้องน้ำนี้ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกห้องน้ำ
คือมันยังไงใครเล่าให้ฟังได้บ้างว่ายังไงเรื่องห้องน้ำ
ห้องน้ำนี้ถ้าเป็นผู้ชายเราเนอะผู้ชายเราจะสบายอ่า
ลงพื้นยังไงก็ได้แต่เป็นผู้หญิงหรือคนแก่
คนแก่อย่างคุณยายก็ลำบากจะเข้าห้องน้ำแต่ที่คุณโน่นปตทนู่น
เป็นสองสามกิโล ลำบากมากครับ
ครับครับแล้วก็ฤดูหนาวเข้ามาแล้วเสื้อแขนยาวผ้าห่มหมอนที่นอน
พูดจริงของพี่น้องของเรานี่จมน้ำหมดเลยพี่จมน้ำหมดแล้วครับ
ปล่อยทิ้งไปเลยเอาอะไรไม่ทัน บางคนก็ไปเห็นทีวีตัวเองก็ร้องไห้ออกมา
เห็นที่นอนตัวเองเขานอนอุ่นมันไม่มีแล้วครับ
สิ่งนี้แหละที่จำเป็นมันหนาวเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วฝนก็มาอีก
ห้องน้ำผ้าห่ม เครื่องนอนต่างๆแพมเพิร์ส ของเด็กของใช้ต่างๆ อืมครับ
อะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยประสานให้เต็มที่นะฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูในพื้นที่ด้านในหน่อย
ไปมาตั้งแต่กลางวัน วัดคูสว่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่วัดเนี่ยมีพระอยู่ห้ารูป พระท่านยังอยู่นะฮะ
ท่านก็ไม่ได้ออกไปไหนต้องอยู่เฝ้าวัด
แล้วที่เห็นเนี่ยทีแรกผมไปถึงผมก็ตกใจว่า
เอ๊ะทำไมมาทำบุญกันได้ได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ชาวบ้านบอกว่ามีอยู่หลายหมู่บ้านเนี่ยในตำบลหนองกินเพลเนี่ย
สลับกันหมู่บ้านละวัน เพื่อนำข้าวเช้าข้าวกลางวัน
พัฒนาหารเช้าพัฒนาหารเพลเนี่ยมาถวายพระ
ไม่อย่างนั้นพระท่านก็ลำบากเพราะว่าออกไปบินทบาทไม่ได้

จะมีกลุ่มต่อไปมาวันเสาร์
แบ่งกลุ่มกันมาวัดเพื่อจะมาดูแลพระท่าน
ละวันค่ะ กลุ่มละวัน ค่ะ
กลุ่มนี้มาวันศุกร์จะมีอีกกลุ่มต่อไปก็มาวันเสาร์ก็

แล้วมีครบทุกวันเลยไหมจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์

ค่ะถ้าท่านออกไปบิณฑบาตไม่ได้
มีเสื้อจำหน่ายโดยที่รายได้ทั้งหมดเนี่ย
เรานำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกชุมชนตำบล
แล้วก็ถ้าเกิดเราได้ขายเสื้อเยอะเนี่ย
เราสามารถไปทุกอำเภอที่น้ำท่วมในจังหวัดอุบลราชธานี

สมมุติเสื้อต้นทุนหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เราก็ขายสามร้อยแล้วเราก็ได้กำไรร้อยห้าสิบบาทต่อตัว

เมื่อสักครู่นี้ก็พี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับที่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของ
การทำเสื้อเพื่อจะหาเงินช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทั้งที่อุบลแล้วก็ที่อื่นด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับนอกจากวัดครูสว่างแล้วอันนี้ดูของพี่บินตรงนี้ก่อนนี่นะฮะ
เพื่อท่านจะช่วยกันนะครับคือพี่บินเนี่ยกับทางร่วมกระตันยูที่วันนี้ผมเจอ
ยืนยันว่าไม่มีการเปิดรับเงินบริจาคนะฮะไม่เหมือนปีหกสอง
ปีนี้เนี่ยทำเสื้อออกมาเพื่อจำหน่ายนะครับเพื่อหาเงินมาช่วยผู้ที่เดือดร้อนจาก
น้ำท่วมทั้งที่อุบลแล้วก็พื้นที่ต่างท่านดูที่หน้าจอตรงนี้แล้วก็ช่วยกันได้นะครับ
ทานน้ำใจจากไทยรัฐครับท่านผู้ชมครับทานใจไทยรัฐ
ถุงยางชีพน้ำดื่มข้าวกล่องต่าง
วันนี้ผมก็ล่องเรือไปกับเจ้าหน้าที่ดูฮะน้ำสูงขนาดนี้นะฮะ
นี่ปกติคือทุ่งนาคือไร่ คือทางเข้าหมู่บ้านตำบลอำเภอต่าง
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันกลืนกันหมดแล้วเหมือนทะเลสาบน้ำจืดไปหมดแล้วนี่ฮะ
เจอคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณอาอยู่ตามข้างทาง
เราเอาถุงยังชีพจากไทยรัฐกรุ๊ปนะฮะทานใจไทยรัฐมอบให้
บางบ้านนี่นี่เห็นไหมฮะถึงหลังคา ลูกเด็กเล็กแดง อยู่กันแบบนี้นะฮะ
เราก็เอาเข้ากล่องไปให้เอาน้ำดื่มไปให้ นี่ฮะ
คือบางม่าเนี่ยถามเขาว่าเออทำไมไม่ออกไปเขาบอกว่าออกไปไม่ไหวจริงนะ
เพราะว่าป่วยเคลื่อนย้ายลำบากหรือต้องเฝ้าบ้านเพราะมีโจรสลัด
ผมก็ถามชาวบ้านโจรสลัดคืออะไรเขาบอกก็พวกโจรที่มันพายเรือมาแล้วเห็นว่าบ้านไหนไม่มีใครอยู่เนี่ยเข้าไปขโมยของ
ช่วงที่มาจัดรายการสดตรงนี้ช่วงรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
ทราบความเดือดร้อนของชาวบ้านที่นี่ที่มาอยู่ที่ศูนย์อพยพตรงนี้
คือเอาพูดตรงนะคือมันไม่มี ก็แถวนี้นี่แหละ
ซึ่งแหม ทั้งเรื่องความลำบากลำบล สุขอนามัยต่าง
เฉพาะผู้หญิงนี่ใช่ไหมคุณป้าคุณยาย
ประสานไว้กับทางนายกเทศมนตรีนครอุบลรัชธานีนะฮะ
ความจริงเราประสานตอนกลางวันเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผมก็ตั้งใจทางรายการเปิดปากกับภาคภูมิทางไทยรัฐทีวี
ก็ตั้งใจว่าเออเผื่อจะได้มาวันพรุ่งนี้หรือมาลืนนี้ก็ยังดี
มาพอดีเลยฮะท่านผู้ชมครับ มาพอดีนี่
สุขาเคลื่อนที่ มาพอดีเลยนะฮะ ใช่ไหม
ใช่นะอ่านี่นี่นี่นี่โอ้โห
นี่ดูความดีใจของชาวบ้านเขาดีใจจริงนะฮะ
เขาดีใจจริงจริงนะครับเพราะว่าโอ้โห

เขาดีใจจริงจริงนะครับ อ่านายกพิทยาชัยสงครามนะฮะ
นายกเทศมนตรีนครอุบลรัชธานี
ทราบความเดือดร้อนแล้วเอามาให้เลยเหรอใช่ค่ะ
เห็นชาวบ้านบอกว่าตรงนี้จุดนี้ยังไม่มีห้องน้ำอะนะคะ
อย่างน้อยก็ยังมีความความชื่นใจใจชื้นของชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้ได้บ้างนะฮะ
เราเรายังคงต้องช่วยกันต่อไปนี่คือสถานการณ์น้ำท่วมที่อุบลรัชธานีนะครับ
สถานการณ์ล่าสุดในส่วนตรงนี้ของวารินชำราบขอบคุณนายกพิทยามากมาก
เป็นกำลังใจให้กับพี่ป้าน้าอาคุณตาคุณยายทุกท่านนะฮะ
สู้กันต่อไปนะสู้กับน้ำนะ น้ำมันก็สู้กับเราเหลือเกิน
กลับไปที่คุณเขมสอนคุณพีรวัตรนะฮะ
ขอบคุณครับพี่อุ๋ยครับขอบคุณครับและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
คือในพื้นที่นี่คือค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะเห็นภาพเนี่ย
นี่ตอนเนี่ยใกล้จะสองทุ่มนะฮะน้ำยังไม่ลด ค่ะ
แล้วปรากฏว่าเจอทั้งอากาศที่เย็นเริ่มมาแล้วแล้วเสื้อผ้าบาง
ผ้าห่มไม่มีเห็นผ้าห่มแต่ไปนอนไม่ได้เห็นเตียงอุ่นๆ
เข้าไปนอนไม่ได้เพราะน้ำมันท่วมเจอโจรสลัดมาชิงมาปล้นมาเอาของ
ลักขโมยอีกสัตว์เลี้ยงต้องไปอยู่บนหลังคาดังนั้นทานใจไทยรัฐถุงยังชีพ
ไปก่อนในเบื้องต้นนะฮะแล้ว เดี๋ยวน้ำใจคนไทยที่ช่วยเหลือมา ค่ะ
เราก็จะส่งต่อความช่วยเหลือนี้ด้วยนะครับ